เรื่องของบ้านเมืองเนี่ยต้องช่วยกันนะฮะทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ค่ะ
วันนี้นะครับมีเวทีเสวนาที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มาก
เพื่อการเมืองในฝันนี่นะฮะหลายคนก็มาร่วมกันแสดงความคิดเห็น
ในเวทีเสวนากันนะครับ คือเรียกได้ว่ามีอยู่คำถามหนึ่งนี่ดุเดือดมาก นะ ค่ะ
คำถามที่ว่าให้คะแนนผลงานของรัฐบาลชุดนี้เท่าไหร่ รับรู้มา
คือทุกคนแทบจะสรุปว่ารัฐบาลสอบตกเลยนะฮะ
งานนี้เป็นการผนึกกำลังกันของไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
เพื่อเปิดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นทั้งทางสังคมเศรษฐกิจการเมือง
เพื่อร่วมกันหาทางออกของประเทศนะครับ
เป็นประธานขึ้น กล่าวเปิด งานนะครับมากที่สุดครั้งหนึ่ง
คุณวัชระบอกว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตอันใหญ่หลวงอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐกิจย่ำแย่ บริษัทขาดทุน
เหลื่อมล้ำหนี้ครัวเรือนทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
และเพราะไทยรัฐอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
เราจึงได้ มีจุดมุ่ง หมาย ในการ จัดงาน เสวนาในครั้งนี้ขึ้นมา หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นสูง มาก ระบบกา
ศึกษาซึ่งเป็น เราหวังว่าเวทีนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนแนวคิด
นโยบายวิสัยทัศน์ เพื่อให้เกิดข้อเสนอต่าง
ที่จะทำให้ประเทศไทยเราเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง
พูดคุยและสร้างสร้างสรรค์ความคิดทางออกให้กับประเทศร่วมกันในวันนี้
และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการหาทางออกให้กับประเทศ
ให้สังคมได้ตื่น ให้เศรษฐกิจได้ฟื้น
และให้พวกเรามีการเมืองแบบในฝันที่เราฝันไว้ครับ ขอบพระคุณครับ หลังจาก เริ่มเวทีเสวนานะครับบรรยากาศของเวทีก็ดุเดือดขึ้นตามลำดับนะฮะ โดยเฉพาะคำถามที่ว่าหากจะให้คะแนนรัฐบาลกับผลงาน
คะแนนรัฐบาลชุดนี้เท่าไหร่นะครับ คุณบรรยงพง พาณิชย์ ประธานกรรมการบริหาร กลุ่มธุรกิจ การเงินเกียรตินาคิ นภัทร คำถามแรก ให้คะแนน รัฐบาลใช่ไหมครับขออนุญาต ไม่ให้นะครับ เพราะว่า

จำกัดมหาชน บอกว่าปัจจุบันคนไทยยังต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องปากท้องและความเหลื่อมล้ำในระดับสูงนะครับ
การทำงานและนโยบายของรัฐไม่เห็นผล
คะแนนที่ได้เนี่ยคือผมว่าสอบตก
การกินดีมีสุข ตามสถานะ ของคนทั่วไปเนี่ย

ขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
เชื่อว่าคนไทยตอนนี้ตื่นรู้ถึงปัญหาที่ ฝังแน่น จะหนัก ต่อ
และต้องการเปลี่ยนแปลง หากให้ให้คะแนนรัฐบาลด้วยหมวกของ
ประชาชนรัฐบาลตอนนี้ตัวเลขคงติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกด้าน
ความหวังที่จะกลับมาได้เนี่ยคุณพิธาบอกว่า
คงต้องถึงเวลาของการเลือกตั้งแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในมุมของเอ่อเศรษฐกิจก็ดี
ในมุมของเอ่อการเมืองก็ดี ในมุมของสังคมก็ดี
แล้วก็คิดกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างมีวุฒิภาวะคำนวณเนี่ย
ผมคิดว่าติดลบ ติดลบร้อยครับ
ด้านหม่อมหลวงชโยธิตกฤษฎากรที่ปรึกษานายรัฐมนตรีผู้แทนการผู้แทนการค้าไทยนะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมา รัฐบาล สามารถ แก้ไขปัญหาได้ดีใน หลายเรื่องนะครับ เพื่อนบ้านอาเซียนไม่ ได้แต่ทุกคนอย่าลืมนะ ครับเศรษฐกิจไ
ซึ่งในฐานะคนทำงานคงไม่สามารถตอบได้ว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่
แต่จะขอทำให้เห็นเป็นรูปธรรมและจับต้องได้แทน
เพียรทำต่อไปให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำมารูปธรรมแล้วก็มีแต่ความฝันครับ ความเป็นจริงจะไม่เกิดขึ้น อย่างประเด็นทางสังคมนี่ก็มีการพูดถึงกันนะฮะ
ประเด็นทางสังคมอย่างเช่นการสร้างเมืองในฝันนะครับ
วันนี้มาเป็น ตัวแทน อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม บอกว่าเราจะเห็นเลยพอเห็นการแสดง เมื่อกี้เริ่ม รู้สึกอยาก ถอดสูทคือ
เมือง ในฝันไม่ไกลเกิน เอื้อมนะฮะเป้าหมายสำคัญคือ การ สร้างบ้านของเราให้ น่าอยู่ ถ้าเรา ดูเนี่ยเรา จะเห็นว่าวิธีขององค์ประกอบของนโยบาย ที่เรามีอยู่กับเมืองเนี่ยมัน
ทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน ผนึก กำลัง พัฒนาและ เปลี่ยนแปลง ถามว่า พูดเนี่ยเหมือนตอบไม่ตรงคำถามแต่กำลังจะ
ไปสู่ เศรษฐกิจ สร้างสรรค์ แล้วก็ ฟื้นฟูเมืองไทย เข้าไปสู่ ที่ว่า คือ เรามีอะไรอยู่ใน หน้าที่เรา
ระบุว่าความหวังที่ต้องการฝากถึงรัฐบาลในรัฐบาลชุดหน้าเนี่ยนะฮะ
ก็คือหากต้อง เลือกคนเข้า มาบริ หารงานในแต่ละ กระทรวงเนี่ยประชากรอายุเกินหกสิบ จะเป็น super aging ก็คือว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ
อยากได้คนที่มีความเป็นมืออาชีพมีความรู้ที่จะสามารถแก้ปัญหาให้กับประเทศได้อย่างตรงจุด
นี่คุณไดอาน่าก็มาร่วมเวทีเสวนาด้วยนะฮะ
นักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังนะครับ
คุณไดไดอาน่าบอกว่าความจนทำให้คนไร้ทางเลือกนะฮะ
พอจนเงินก็จนโอกาสตอนนี้คนไทยต้องการความหวัง
และสิ่งที่ต้องเริ่มก็คือคนไทยทุกคนควร เข้า ถึง และ ได้รับ สิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมเราคิดแค่ว่าโอ๊ย ฉันฝันอันเนี้ ย จะตีออกมาเป็นตัวเลขอะไร
โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่จะเป็นจุดสำคัญช่วยเห็นการเปลี่ยนแปลงของไทยก้าวสู่เมืองในฝันได้